การวันเด็กหรือยังไง เออไม่ใช่เป็นคู่แฝดเลยค่ะน้องอลินอลันค่ะ
โอปอ ถูกต้องโอปอลกับหมอโอ๊คตามออกู๊ดมาติดๆเลยห่างกันวันเดียวเท่านั้น

ลินผู้หญิงนี่คนนี้อลินอลันผู้ชาย
โอ้โหหน้าพ่อเลยเนี่ย

โดยคุณพ่อสุดหล่อแล้วก็คุณแม่สุดอารมณ์ดี

ให้กับสถานสงเคราะห์เด็กพิการบ้านเฟื่องฟ้าปากเกร็ดค่ะ

ซึ่งสาวโอปอลก็โพสต์อวยพรวันเกิดลูก
ด้วยข้อความที่น่าประทับใจมาก

แม่รวบรวมเสื้อผ้าทั้งหมดที่ลูกใส่ไม่ได้แล้ว
ของใช้ของเล่นที่ลูกเล่นมาพอแล้ว
ที่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายของลูก

ส่งมอบให้กับอีกหลายชีวิตที่เขาไม่มีและต้องการ
กับแม่อยากให้วันเกิดทุกปีของลูก
เป็นวันที่ลูกได้เซเรเบตชีวิต

และอย่าลืมส่งต่อให้กับคนอื่นด้วยนะลูก
เติบโตอย่างแข็งแรงทั้งกายใจและสติปัญญา
เป็นวงกลมที่สมบูรณ์ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มนะลูก
จำไว้ว่าพ่อกับแม่รักลูกที่สุด

เข้าใจนะลูกวันเกิดแรกของลูก
คือลูกอยู่ในหน้าตาที่ฟิลแบบว่า

คนหนึ่งร้องไห้อีกคนนึงเหมือนตาปลือ เออ

เป็นแบบข้อความอวยพรที่มีความหมายมากเลย
เกิดกับคุณแม่ที่มีความสามารถเก่งมาก ใช่
เกิดกับคุณพ่อที่แบบเป็นหมอด้วย ฉลาด เก่ง อืมเก่งทั้ง คู่

ของเราเนี่ยก็คงจะต้องไปตีซี้
เพื่อดึงเอาความดึงดูดเอาความฉลาดของ ครอบครัวเขาเข้ามาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว

อะไรกันหรือเปล่า